ตำรวจทางหลวงนะคะช่วยผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นโรคหัวใจกำเริบ
แล้วก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาล

ชมการทำงานของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
คลิปนี้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าตำรวจทางหลวงปัตตานียะลานราธิวาสนะคะ

คนก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่
เราตรวจสอบให้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

รถตำรวจทางหลวงออกตรวจในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
แล้วไปเจอรถเครนของบริษัทปัตตานีสหพันธ์
กีดขวางการจราจรอยู่กลางถนนเลย
ในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
แล้วก็มีผู้ชายวัยรุ่นคนนึง

พ่อเขาเป็นคนขับรถรถเครนแล้วหมดสติอยู่
ชื่อว่านายซาการียาโต๊ะแวร์อายุห้าสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดยาลา

นำตัวขึ้นรถตำรวจไปส่งโรงพยาบาลหนองจิก

แต่สุดท้ายนายสการิยาเสียชีวิต
ลูกชายบอกว่าคุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจ
เข้ารับการรักษาเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ออกมาจากโรงพยาบาลวันเดียว

ก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือได้อย่างแบบรวดเร็วอะค่ะนะคะ